มาดูเรื่องของการปรับตัวของเกษตรกรพี่น้องชาวนากันหน่อยนะคะ
ต้องยอมรับว่าตอนนี้สภาพอากาศฟ้าฝนบางพื้นที่ก็ไม่เป็นใจ
น้ำไม่พอดินบางที่ก็ไม่เหมาะกับการปลูกข้าวแล้วนะคะ
ก็เลยมีพืชมาแนะนำก็คือส้มเช้า
ส้มเช้านี่ไม่ได้เป็นส้มที่เอาไว้ทานนะไม่ได้เป็นผลไม้
แต่เป็นไม้ประดับ
นี่ค่ะไม้ประดับลักษณะต้นของเขาจะมีหนาม
คล้ายกับต้นโป๊ยเซียนแล้วก็จะมีใบตรงปลาย
อันนี้เป็นไม้ประดับนะคะซึ่งชาวนาในจังหวัดอ่างทอง
เขาหันมาปลูกต้นส้มเช้าซึ่งเป็นไม้ประดับ
แทนการปลูกข้าว รายได้เป็นหมื่นบาทต่อเดือนนะคะ

ต้นส้มเช้าบนเนื้อที่สองไร่ในอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง
เป็นของนายสมชายบุญสรรเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ดค่ะ
ทดลองปลูกแล้วก็เอาไปขายตอนนี้สร้างรายได้
ในช่วงราคาข้าวที่ค่อนข้างตกต่ำนะคะ
เจ้าของไร่บอกว่าแรกเริ่มเดิมทีทำนาอยู่สิบไร่
ปลูกอ้อยอีกยี่สิบไร่แต่หลังจากนั้นข้าวราคาตกต่ำ
ก็เลยหันไปทดลองทำสวนไม้ดอกไม้ประดับแล้วก็ไม้มงคล
โดยเฉพาะการปลูกต้นส้มเช้าในกระถาง
ลูกมาสี่ห้าปีแล้วนะมีลูกค้าให้การตอบรับเป็นอย่างดี
มีตลาดรองรับด้วยทั้งประเทศในประเทศ
แล้วก็ต่างประเทศนะคะทำให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้น
หลังจากเปลี่ยนจากการปลูกข้าวมาเป็นการปลูกส้มเช้าค่ะ
ตอนแรกทำนามันไม่ได้ นั่นเป็นช่วงว่างของทำนา
ของการทำนาแล้วก็ถึงได้มาหันมาปลูกไม้ประดับไม้ดอกเนี่ย
ทำนาสิบไร่แล้วก็ทำอ้อยยี่สิบไร่ ช่วงว่าง
ก็มาปลูกหันมาปลูกตอนแรกก็ทำเล็กน้อย
อยู่ในบ้านในทำเล็กๆน้อยๆแล้วก็ตอนหลังก็มาขยาย
สำหรับการปลูกต้นส้มเช้าของนายสมชายเขาจะใช้ที่นามาเป็นแปลงปลูกต้นแม่พันธุ์ก่อนนะคะ
จากนั้นก็จะมีการตัดยอดตัดกิ่งมาปลูกในกระถางที่เตรียมเอาไว้อีกทีนึง
พร้อมกับติดตาที่ยอดกิ่งเพื่อให้ดูสวยงามและหลังจากนั้นก็ใช้เชือกปอรัดระวางดอกแล้วก็กิ่งของต้น
เสียบไว้ไม่ให้หลุดออกจากกันใช้ถุงพลาสติกครอบไว้ค่ะ
รดน้ำดูแลประมาณสิบวันเท่านั้นเองนะคะ
ก่อนจะเอาถุงพลาสติกนี้ออกแล้วก็แกะเชือกที่รัดดอกส้มเช้าออก
รดน้ำบำรุงกันต่อไปค่ะประมาณหนึ่งเดือน
เพื่อให้ดอกและต้นส้มเช้าสวยงามแข็งแรงตามความต้องการของลูกค้าหลังจากนั้น
เสร็จสมบูรณ์แล้วแบบนี้มีดอกแล้วเรียบร้อยกิ่งสวยแล้วเอาไปขายได้
นายสมชายบอกว่าส่วนใหญ่คนจะนิยมซื้อแบบกระถางส้มเช้าเขาจะอยู่ในกระถาง
เอาไปประดับตกแต่งตามสถานที่ทำงาน
เพราะว่าดอกเขาเหมือนหงอนไก่แล้วมันมีความแปลกมีความสวยด้วย
ลายแดงแบบนี้นะคะเอาไปประดับในห้องนอนห้องพักตามสวนต่าง
เขาก็เอาไปประดับกันได้ก็ทนแดดดีนะคะสำหรับส้มเช้านะคะ
สำหรับใครที่อยากจะติดต่อไปเรื่องของดูงาน
แล้วก็ไปซื้อให้เบอร์โทรไว้แล้วกันนะคะที่หน้าจอนะคะ
จากความสวยงามเขายังแอบเป็นสมุนไพรนิดหนึ่งด้วย
ใบเขาฟอกโลหิตเป็นยาระบายอ่อน
แล้วก็ยางเนี่ยแก้ไข้จับสั่นและแก้จุกเสียดค่ะ
สรรพคุณเขาเยอะนะเพราะว่าต้นส้มเช้ามีสองแบบคุณ
ต้นเตี้ยแบบเมื่อกี้ที่เรามาปลูกประดับกัน
กับต้นสูงเขามีสองประเภทนะ
แต่ใบใช้ได้เหมือนกันเป็นสมุนไพรแบบที่คุณดาวบอกนะครับ
ดีนะฮะแล้วก็ดอกประดับได้ด้วยนะครับ
เคยกินนะอันนี้ยางจะมีรสเปรี้ยว
ตอนเด็กนะครับมีเพื่อนที่บอกว่า
กลืนอะไรลงไปแล้ว ผู้ใหญ่บ่อย

ไม่รู้จะทำยังไง คนแก่คนเท่าเลยบอก

เอาใบส้มเช้าไปกินเท่านั้นแหละครับ
เปรี้ยวเด็กออกอาเจียนออกมาเลย
นะฮะแบบนี้นะฮะถือได้ว่าไม่ธรรมดา
มุนไพรไทยเยอะนะครับเรื่องอย่างนี้นะฮะ ค่ะ